เราไปต่อที่เรื่องของคนเมาแล้วขับก่อนหน่อย
คือถ้าเกิดเราย้อนกลับไปช่วงปีที่ผ่านมาต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า

ปีสองพันห้ามร้อยหกสิบเอ็ดคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเราเกิดอุบัติเหตุเป็นล้านครั้ง
สูญเสียชีวิตคนเนี่ยสองหมื่นกว่าคน
แล้วที่มันเกิดหนักที่สุดคือเป็นช่วงเจ็ดวันอันตรายช่วงของสงกราน
แล้วแน่นอนครับสาเหตุเมาแล้วขับ
คือที่ต้องบอกเพราะว่าตอนนี้เราใกล้เข้าสู่ช่วงของสงกรานแล้ว

เรื่องนี้มีการออกมาเปิดเผยเป็นข้อมูลจากทางด้านของศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุ
เพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนน
ก็นี่เป็นภาพเปิดตัวโครงการ
เมาง่วงอย่าขับขี่ไปกลับสวมหมวกกันน็อก
เป็นการลนลงในการป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วงของสงคราน

นายวิเชียนเตชะภัยบูลประธานกรรมการมูลนิธิปอเต็กตึงก็บอกว่า
จากข้อมูลล่าสุดของศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุ
เพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนน
โดยบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถประจำปี สองพันห้าร้อย
ก็พบนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีผู้ที่บาดเจ็บจากอุบัติเหตุบนถนนสูงถึง หนึ่งล้านสามแสนห้าพัน ขอไหมฮะ หนึ่งล้านสามหมื่นห้าพันแปดร้อยหนึ่ง ราย
เสียชีวิตไปมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบหก ราย
ซึ่งหากพิจารณาเกือบไปดูเรื่องของสถิติ
เกิดอุบัติเหตุในช่วงเจ็ดวันอันตรายสงกรานย้อนหลังไปสามปี
ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
พบว่ามีจำนวนการเกิดอุบัติเหตุมาจากเมาแล้วขับเพิ่มขึ้น
และพฤติกรรมเสี่ยงในการเกิดความสูญเสียก็คือไม่สวมหมวกกันน็อกร้อยละ
ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจนะครับคือคนไม่สวมหมวกกันน็อกเพิ่มมากขึ้นนะฮะ
ทั้งนี้เนี่ยในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงก็จะมีการจัดโครงการนี้ขึ้นมานะเป็นการ
รณรงค์เป็นการป้องกันลดความสูญเสียทั้งชีวิตทรัพย์สินของประชาชนที่จะเกิดจากอุบัติเหตุบนท้องถนนนั่นเองนะครับ